เอาคุณผู้ชมคะไปดูดาวอังคารกันหน่อย
ดาวอังคารอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลขอนแก่นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นถนนดาวอังคารเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นฝุ่น
แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่เคยมาช่วยหรือยังเคยมาช่วยแล้ว
เอาน้ำฉีดให้หนึ่งครั้งถ้วนค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าโอ้ยังได้รับผลกระทบอยู่เลย
ตามเรื่องนี้พร้อมกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ไทยรัฐช่วยด้วย
ชาวบ้านหมู่ที่สิบบ้านโนนทองตำบลโนนทอง

ร้องเรียนว่าถนนเส้นขอนแก่นศรีบุญเรือง
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์
ก่อนหน้านี้ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยาง
แต่หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่ได้มาลอกถนนลาดยางออก
เหลือเพียงพื้นปูนพร้อมกับหินคลุก

ทำให้ถนนดังกล่าวเป็นฝุ่น
ส่งผลให้ชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่ติดถนนต่างได้รับความเดือดร้อน
นางสาวละลิตาน้อยโนนทองชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
เคยไปร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไข
ทางหน่วยงานก็เอาน้ำมารดถนนเพื่อให้ลดฝุ่น
แต่ก็มาแค่วันเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลย
เคยไปร้องเรียนเพิ่นให้เพิ่นมาแก้ไขให้ให้เพิ่นเอาน้ำมาหดให้อย่างเงี้ยเพิ่นก็มาเทื่อเดียว
มามื้อเดียวแล้วเพิ่นก็บ่มาอีกเลย
เขาก็ไปร้องเรียนหลายเทื่อจนบ่กล้าสิไปอีกแล้วค่ะ
ปัญหาฝุ่นมันก็ยังเกิดอยู่เรื่อยๆ
ไปรอบล่าสุดเพื่อนบอกว่า บ่กล้าเอามาฉีดบ่กล้าเอาน้ำมาฉีด
เพราะว่าย่านรถเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่อยากวิงวอนให้เจ้าหน้าที่เร่งเข้ามาแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน
จะได้ไม่ต้องเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนดาวอังคาร
โอ้โหถนนดาวอังคารนะชาวบ้านไม่ต้องการนะถนนแบบนี้
อยากให้เป็นถนนจริงนะฮะหน่วยงานเข้าไปดูแลให้หน่อยนะครับ